มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกัน
ว่าสรุปแล้วเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุจะอย่างไร
ยกเลิกหรือไม่ยกเลิกหรืออย่างไรคะ?
ครับล่าสุดนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาชี้แจงนะครับว่า
การมีเรื่องออกมาว่าจะมีการยกเลิกการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้ชะลาที่มีรายได้เกิน เก้าพัน บาท
รวมทั้งทรัพย์สินเกินสามล้านบาทนั้นตอนนี้ยังคงเป็นแค่แนวคิดเท่านั้นครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
เปิดเผยกรณีที่กระทรวงการคลังกำหนดทบทวนนโยบายการจ่ายสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนละ หกร้อย บาทต่อเดือน
โดยจะยกเลิกการจ่ายเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุที่มีรายได้เกินเดือนละ เก้าพัน บาท หรือมีทรัพย์สินสูงเกิน สาม ล้านบาท
มีผู้สูงอายุบางรายไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินอยู่แล้วนะครับ
มีผู้สูงอายุลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพสูงอายุจำนวนเจ็ดล้านเก้าแสนคน
คิดเป็นสัดส่วนร้อยละเจ็ดสิบสี่ของผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่มีประมาณ สิบ ล้านคนเศษ
วงเงินงบประมาณที่เบิกจ่ายไป หกหมื่นสามพัน ล้านบาท
เพิ่มจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เบิกจ่ายไป หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับ
และยังมีผู้สูงอายุประมาณ๑๒๐ที่ไม่ลงทะเบียนรับเบี้ย
ซึ่งคงเป็นกลุ่มคนที่มีฐานะอยู่แล้ว
ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ตั้งงบประมาณและเบิกจ่าย
กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ส่วนกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
เป็นเพียงผู้กำหนดนโยบายและติดตามการดำเนินงานเท่านั้นครับ